หลายคนมองว่าหรือว่าเป็นเพราะเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้บริการอาน้ำอ้อยไง
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ล่าสุดได้คำตอบจากปากของแม่โบเอง ว่าสาเหตุที่รับงานน้อยลงเป็นเพราะอะไรไปฟังจ้ะ จริงๆสบายใจตั้งแต่ตอนที่โบเริ่มเข้ามาวันแรก

เพราะว่าตอนนั้นคุณอาก็ดูแลเป็นอย่างดีเช่นกัน
แต่ว่าพอเรื่องราวหลายอย่างมันต้องมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้
เราก็เราก็อยู่ทุกวันนี้ก็สบายใจ
ก็คงไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอไม่มีคุณอาแล้วงานมันจะน้อย

แต่ว่าโบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องกระแสมากกว่า
เพราะว่าอย่างที่โบบอกไปว่าปีแรกที่งานมันเยอะมากเนี่ย

คือเราก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่มันอยู่ในกระแส

แค่ปีที่สี่ปีที่ห้ามีคนจำเราได้เราก็ดีใจแล้วอะไรอย่างนี้
คงไม่ได้เกี่ยวกับการที่เปลี่ยนหรือว่าอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วงานจะเยอะหรือน้อยลงไม่ได้เกี่ยวกัน
ก็ต้องยอมรับนะคะว่ากระแสนี่ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันนะ
จากนี้ค่ะแม่โบเองยังบอกอีกนะว่า
ในอนาคตเนี่ยก็เตรียมวางแผนชีวิตเอาไว้แล้ว
หากวันหนึ่งไม่มีงานในวงการบันเทิงเข้ามา
ซึ่งก็เตรียมทั้งธุรกิจส่วนตัวรวมถึงคิดเอาไว้ด้วยว่าอยากจะเรียนทำอาหาร
เผื่อว่าจะต่อยอดเปิดร้านอาหารของครอบครัวไปซะเลย
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้แม่โบให้เหตุผลว่า
เขาเข้าใจดีว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยมีทั้งช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลง

และถือว่าโชคดีที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ยังได้เห็นแม่โบกับน้องมะลิออกงานอีเวนต์บ้างประปายนะคะ
โบเองก็ยังบอกเลยว่า สี่ห้า ปีหลังมาเนี่ยคนจำได้อย่างน้อยก็ดีใจแล้ว
เหมือนเวลาดาราเด็กรับงานแหละมันบางทีช่วงวัยเปลี่ยนเนี่ย
งานก็อาจจะหาเป็นที่เหมาะสมกับน้องเนี่ยอาจจะได้ยากนะคะแต่ว่าตอนนี้แม่โบกับน้องมะลิก็ยังเป็นที่รักของแฟนๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะ